มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่อดีตสามีบุกยิงอดีตพันรยา
พร้อมแม่ยายที่ร้านนวดในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
จากนั้นเอาลูกชายอายุหกขวบขึ้นรถไปด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าอดีตสามีคนนี้อยู่นะคะ
ส่วนลูกชายหกขวบที่เอาไปด้วยเนี่ย
บอกว่าเจอแล้วนะคะเอาไปทิ้งอยู่ที่ทุ่งนานะคะ
พื้นที่จังหวัดชัยนาธเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นกรณีที่คนร้ายค่ะเป็นคดีอุกอาจด้วยนะคะ
ชื่อว่าเอ๋อายุสี่สิบสามปี
และนางวรีรัฐเจริญบุรณพันธ์อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นสองแม่ลูก
เหตุการณ์นี้นะคะจากการถูกยิงทำให้เสียชีวิต
อยู่ในร้านคุณรัฐนวดแผนไทยจังหวัดปราจีนบุรี
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองก็คือเมื่อคืนนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
หลังเกิดเหตุตำรวจสพกบินบุรีพร้อม
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
พบศพนางสาวปิยะนันถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุด
บริเวณริมฝีปากด้านขวาหนึ่งนัดและศีรษะศีรษะด้านขวาอีกหนึ่งนัด
ใกล้กันพบศพของนางสาววรีรัฐผู้เป็นแม่นี่นะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดเดียวกันที่หน้าผากด้านขวาหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อชนสูตรต่อไปนะคะ
นายพงยศวงวิโรธอดีตสามีของนางวรีรัฐผู้เป็นแม่เนี่ย
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายโทรศัพท์
มาบอกว่านางสาวปิยะนันซึ่งมีศักดิ์เป็นพี่สาวคนละพ่อ
เห็นว่าพี่สาวคนละพ่อเนี่ยเขาทะเลาะกับแฟนอยู่ที่หน้าร้านนวดนี่แหละ
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของก็เลยรีบมาดู
คือตอนแรกที่มาถึงเห็นว่าร้านปิด
ก็เลยชะโงกเข้าไปดูผ่านกระจกปรากฏว่าเห็นสองคนนอนแน่นิ่งอยู่ในร้าน
ก็เลยไปตามคนข้างบ้านแล้วก็ไปตามกู้ภัย
ให้เข้ามาช่วยงัดพอเข้าไป
ไปเจอว่าทั้งสองคนถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้เด็กหกขวบซึ่งเป็นลูกของผู้ตาย
ก็คือนางสาวปียะนันหายตัวไป
พ่อเนี่ยนะคะคาดว่าจะถูกนายทองเขียวชะอ้อนอายุห้าสิบเอ็ดปี
อดีตสามีของนางสาวปิยะนันเป็นผู้ก่อเหตุด้วย
ก็คือก่อเหตุยิงครั้งนี้ลักพาตัวไปค่ะ
และล่าสุดความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับเด็กชายอายุหกขวบ
ตีห้าที่ผ่านมามีชาวบ้านไปเจอเด็กหกขวบคนนี้แล้ว

ถูกทิ้งไว้ในรถเก๋งโตโยต้าสีเขียวทะเบียนสุโขทัยนะคะ
จอดอยู่หน้าวัดประชุมธรรมตำบลบ้านเชี่ยนอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
มีการเปิดกระจกรถทิ้งไว้ด้วยนะ
เด็กที่ไปเจอเนี่ยไปเจอนอนอยู่เบาะข้างคนขับ
ตามร่างกายตามเสื้อตามกางเกงมีเลือดเปื้อนหลายจุดเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่พร้อมนำเด็กออกมาดูแล
ก็คือให้ขนมทานเอานมให้ดื่มเป็นการประทังความหิว

พ่อสอบถามเด็กเด็กคือตอบกับตำรวจน่ะ
เหมือนยังไม่รู้ว่าแม่และยายเสียชีวิตไปแล้ว
ต่อมาญาติฝ่ายแม่ของเด็กที่อยู่ในระแวกนั้นเดินทางมานะคะ

จากนั้นส่งตัวเด็กไปที่โรงพยาบาลหันคาตรวจร่างกายต่อไป
และจะมีการเชิญสหวิชาชีพมาร่วมสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเด็กนะคะ
เขาให้กับตำรวจให้ข้อมูลกับตำรวจนิดนึง
เขาบอกว่าช่วงที่เห็นรถคันนี้มาจอด
เขาบอกว่าเมื่อคนร้าย
ทั้งนี้ทราบว่าเมื่อคนร้ายปล่อยตัวเด็กแล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งมารับคนร้ายแล้วก็หลบหนีไป
จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่านางวรีรัฐผู้ตายมาเปิดร้านนวดแผนไทยนะคะ
โดยนางสาวปิยะนันลูกสาวมาช่วยงานที่ร้าน
ระหว่างนั้นนายทองซึ่งเป็นอดีตสามีของนางสาวปิยะนันที่เลิกลากันประมาณสองปี
มาตามตื้อมาขอคืนดีขอให้กลับไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดสุโขทัย
แต่ว่านางสาวปียะนันไม่ยอมคืนดีด้วย
นายทองเคยขู่ว่าถ้าไม่กลับไปอยู่ด้วยกันนะเตรียมตัวตายทั้งครอบครัวเลย
ซึ่งนางสาวปียนันได้ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สพกบินบุรี
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งติดตามจับกลุ่มตัวในทอง
ว่าจะได้ตัวเร็วนี้ด้วยค่ะ